สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

ขึ้นครับขึ้นครับ

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
นี่ตำรวจกับชาว

ตัวไว้นะฮะเธอก็ตะโกนโหกเวกโวย

ให้จับ แล้วก็ถามหา
ป้าตัวเอง บอกให้เอา

คือ เธออ้าง

ของย่านาคเป็นของป้าป้า
เอามาแก้บน แก้บนเสร็จแล้ว
ก็จะเอากลับ นี่แต่ความ ค่ะ

บุตรนะครับอยู่ที่ซอยอ่อนนุษย์เจ็ดนะฮะ
สวนหลวงกรุงเทพ ก่อนที่จะไปจับ

ตาดูเลยนะฮะเริ่มจาก

ขอย่านาคที่ศาลวัดมหา
บุตรเนี่ยตามปกตินะฮะสาร
นาคที่วัดมหาบุตรนะฮะที่ผิดสัง
เกตก็คือยืนอยู่ที่รูปปั้น

กว่าคนอื่นไหว้ไม่เสร็จสัก
ทีค่ะแล้วมือสองข้างก็
สารวนอยู่ที่คอของรูปปั้น
ย่านาคมีอยู่จัง

สารานี่ปลอดคนแล้วนะฮะ

พันธ์นะครับ อ่าพอมีคนมาคน
เข้าคนออกก็สารวนอยู่แบบนี้

ปิดอยู่ พอปลอดคนปุ๊บนี่ฮะ เอา

ถอดสร้อยคอทองคำน้ำ
หนักห้าบาทออกมาจาก

แล้วก็ยัดใส่กระเป๋ากางเกงตัวเอง ค่ะ

เบอร์เริ่มเทิมเลย ทีนี้เจ้า

สาวหล่อคนนี้ก็ตะโกนโหกเวกโวย

ป้าเอามาแก้บน เพราะฉะนั้น

เธอก็มาเอาสร้อยคืนจะ

มาไปพาป้าเธอมา แต่เจ้า

เส้นนี้เนี่ยมีคนนำมาถวายย่า
ตั้งนานแล้วมันอยู่ตั้งนาน
แล้ว ไม่ใช่เพิ่งวัน
กิดเหตุที่ว่าป้าของ สาว
หล่อคนนี้เอามาแก้บน ผู้ดูแลสาร

นะอยู่ที่รูปปั้นย่า

นั้นก็เลยดูกล้องวงจร

ดูตลอดเวลานี่สุดท้ายก็

เขาไม่ได้มาขโมยก็เลยขอให้ผู้หญิง
คนนี้เนี่ยนะ ขอตรวจค้นตัว

ส่วนตัวสาวหล่อคนนี้ใส่

ด้วยแต่ไอ้สร้อยคอทองคำน้ำหนัก

ปลอม เลยไม่รู้ว่าตั้งใจ
จะมาเปลี่ยนหรือเปล่าซุกแล้วอาจจะเข้า

เขาดีป่ะครับ
เหมือนมันเหมือนเมาอะครับ
ดูเหมือนเมาก็เป็นเหมือนเมา

อบแรกครับ ผมเพิ่งเห็นครับ เพิ่งเห็นรอบรอบแรก

เขาทำทำยังไง

แรกเขาบอกให้ค้นตัว

มีคนที่มา

อยู่ที่กางเกงใน สำหรับ
สร้อยคอทองคำที่อยู่ที่ศาล

ไม่สามารถบอกได้จริง
ว่าเส้นไหนของจริงหรือของปลอมเพราะ

นะฮะแต่เส้นที่สาวหล่อมาหยิบไปเนี่ย

ค่ะอ่าสุดท้ายก็ได้คืนมาเรียบร้อย

มาซึ่งก็เป็นของปลอมนะฮะ

การสอบปากคำเบื้องต้นดูแล้ว

เอาความเอาเรื่องนะฮะจะ

ก็ปล่อยตัวไปค่ะอ่าทีเนี้ย
เขาก็เลยนึกไปถึงเรื่องราวตาม

แม่นาคพระขนงตำนาน
รักของแม่นาคกับพ่อมาก
เป็นละครเป็นภาพยนตร์หลาย

งดังทุกครั้งทุกครั้งจริงจริงนะคะโอ้โห โดยเฉพาะ

ซีนิมิบุตรใช่ไหม คุณซาย

วินัยไกรบุตรอะ คือแม่นา
พระขนงนี่เขาก็รอรอพ่อมาก
เกณฑ์ทหารท้องอยู่ด้วย

ท้องนี่ฮะต้องให้หมอตำแย

ทำคลอดให้กับแม่นาค แล้วแม่
นาคตายใช่ไหมตาย
ทั้งกลมนี่ฮะ

โอกาสขโมยแหวนของของแม่นาคไปอะ

ตามไปเอาแหวนคืนนะฮะ
ยายปริกก็ถูกหักคอจนตาย

พระขนง สาวหล่อคนนี้กล้า